อะข่าวนี้ขอเตือนภัยเตือนใจไว้หน่อยละกันปกติเนี่ยเราหยิบจับนู่น

อยู่นะคุณผู้ชมเห็นภาพที่แบบเออต้องใส่ที่ครอบตาแบบนี้เลยนะคะเนื่องจากว่าอะไรเยื่อบุตาขาวอักเสบทำให้ลูกตาแดงกำน่ากลัวเลยคุณผู้ชมซึ่งทางคุณหมอบอกว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นจาก

ทีมือเราไปเกาไปขยี้ตาในแดงแบบนี้คุณผู้ชมใครดูข่าวอยู่นะขออภัยด้วยภาพอาจจะน่ากลัวนิดนึงแต่ตื่นมาปุ๊บตาแดงแบบนี้เลย
ตกใจมากเพราะว่ามันไม่ได้มีสัญญาณเตือนอะไร
แต่ด้วยสปีริตค่ะยังไม่ได้ไปหาหมอ
ตอนนั้นพี่เก่งบอกว่าขอไปรับงานอีเวนต์ร้องเพลงก่อน
หลังจากนั้นทนไม่ไหวหลายคนทักว่ามันน่ากลัว
ไปหาคุณหมอค่ะแล้วก็กังวลว่าเออกลัวมันจะลุกลามมาที่ตาขาว

อาการตาแดงแบบนี้เดี๋ยวมันหายไป
ไปให้กำลังใจเก่งทัชยะกันหน่อยจ้า
คุณหมอเขาบอกว่าเกิดจากการที่เรามือสกปรก
แล้วบางทีเราเราหลับแบบนี้ครับ
หลับลึกแล้วมือไปเกาโดยไม่รู้ตัว
เพราะตัวเก่งอะเก่งหลับปุ๊บเก่งตื่นแล้วเจอเลย
มันมันไม่ได้มี สัญญาณบอกก่อน

เพราะเราพอเราไป search เนาะเดี๋ยวนี้มันอินเทอร์เน็ตมันถึงกันหมดเนาะ

เขาบอกว่าถ้าเกิดตามันลามไปตาดำเนี่ยมันจะอันตราย

ต้องหมั่นล้างมือกันเยอะๆโดยเฉพาะตอนนอนนะ
ก็ขอให้หายไวๆนะคะ ใช่ค่ะ